ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของแม่ค้าทุเรียน
เขาก็ขายอยู่แถวตลาดดินแดงนะครับก็รถกระบะฮะ
ก็เหมือนกับที่เราเห็นตามท้องถนนนะนะแล้วก็มีทุเรียนเต็มหลังรถเลยนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาแล้วเอาของเขาไปเลย
แต่คนแถวนั้นเนี่ยเขาเห็นเขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
ตามตัวเจอแล้วนะครับผู้ชายคนนี้ไปดูคลิปก่อนครับ
หุยเขามาขโมยทุเรียนเหรอ

เนี่ยเขามาหยิบแล้วเขาก็เอาไปเลยอะ
ดูดิ เออเลิศ
นี่ฮะ ไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ
ผู้ชายคนนี้หน้าตาเนี่ยเห็นชัดหมดแล้วครับ
ในคลิปเนี่ยนะครับป้ายทะบงทะเบียนรถจักรยานยนต์เห็นหมด
คือคนแถวนี้ถ้าเห็นก็แบบร้องอ๋อเลยว่าอ๋อผู้ชายคนนี้คือใคร
นะครับ คือมันก็ถ้าจะมองอีกมุมนึงเอ๊ะ
หรือเขาจะเป็นเจ้าของทุเรียนเป็นญาติเป็นลูกเป็นหลานหรือเปล่า
แต่สุดท้ายไม่ใช่นะครับเป็นคนมาฉกของเขาไปจริง
เป็นหัวขโมยจริงคลิปนี้มีพลเมืองดีคนหนึ่ง
ไปเห็นพอดีก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่าอย่าทิ้งทุเรียนไว้ตามลำพัง มาถ่ายงานตลาดเช้าดินแดง
เห็นพี่เขาหยิบทุเรียนไปสองลูกสองลูกนะครับ
สอบถามทางร้านแล้ว เขาบอกไม่รู้จัก เอามาคืนเขาเถอะพี่หลายบาทอยู่
โลหนึ่งก็หลายร้อยนะลูกนึงก็หลายโลนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับคุณจิรายุทธ์บุญชู
ลงพื้นที่ไปที่ตลาดดินแดงนะฮะ ไปที่ร้านทุเรียนร้านนี้เลยครับ
แล้วก็ไปคุยกับเจ้าของทุเรียนที่ถูกขโมยไป
นางสาวสุรัสวดีพุ่มพวงอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
เธอบอกว่าพอเห็นคลิปนี้ตกใจมากไม่คิดเลยว่าทุเรียนของเธอที่อยู่หลังรถกระบะ
จะถูกขโมยไปแบบนี้ คนที่ขโมยเคยเห็นหน้าฮะ
คือเด็กวัยรุ่นที่อยู่แถวนี้นี่แหละเป็นเด็กแถวตลาดดินแดง
ก็เลยไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ใกล้กับรถทุเรียนของเธอ
ก็ยิ่งได้ข้อมูลที่แบบโอ้โหไปกันใหญ่เลย
เพราะว่าคนแถวนี้บอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มา
วนอยู่รอบรถกระบะของเธออยู่หลายรอบ
มาตั้งแต่ตีสี่แล้วนะ ก่อนหน้าที่เด็กผู้ชายคนนี้จะถูกถ่ายคลิปเนี่ย
มาก่อนแล้วแล้วมีคนบอกว่ายังเอาทุเรียนออกไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย
เอาไปหลายลูกแล้วไม่ใช่แค่ในคลิปเท่านั้น
ทำให้ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าตกลงแล้วทุเรียนหลังรถเธอเนี่ย
โดนไปแล้วกี่ลูก นะเพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันอยู่เต็มหลังรถกระบะ อืม
แล้วไม่เคยนับด้วยแต่ละครั้งไปรับมาว่ามีกี่ลูกก็ไม่เคยนับ
ที่สำคัญก็คือ ไม่รู้มาก่อนเลยว่า เด็กผู้ชายคนนี้
เคยมาขโมยแบบเนี้ยกี่ครั้งกี่หนแล้วเพราะทุกวันนี้เวลากลางคืน
เป็นช่วงเคอร์ฟิลล์เธอก็จอดรถทิ้งเอาไว้อย่างนี้แล้วก็ไม่ได้เฝ้านะฮะ
ก็คิดว่าคงไม่มีใครกล้าออกมาอะไรหรอกมันเคอร์ฟิลล์
ก็ไม่รู้ว่าจะมาเอากี่ครั้งแล้วนะครับ
เท่าที่ทราบจากแม่ค้าแถวนี้นะครับเจ้าของทุเรียนบอกว่า
เด็กหนุ่มคนนี้เคยตระเวนไปขโมยของมาหลายที่
บางครั้งก็ขโมยมากินเองบางครั้งก็ขโมยเอาไปขายเนี่ย
ทุเรียนแบบเนี้ยนะครับหลังจากเกิดเรื่องไปแจ้งความไว้ที่สอนอดินแดงนะครับ
และหากเด็กคนนี้ จะเอาทุเรียนมาคืน มาขอโทษ

แต่ทางคดีเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับทางตำรวจ
งงอยู่หลังจากทราบข่าวแล้ว
ก็ลองโทรไปปรึกษากับสารวัตรก่อนที่จะไปแจ้งความค่ะ
เพราะว่ามันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
พอมันมีเรื่องขึ้นมาแล้วก็มีคนบอกไง
เริ่มมีคนบอกว่าเออเนี่ยเคยเห็นว่าขโมยแล้วมาทานใต้ถุนแฟลตบ้าง
เคยไปโพสต์ขายบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าน้องเขาจะมาขอโทษมารับผิดชอบค่าทุเรียนอะไรประมาณนั้น
เราเราพร้อมจะ ถอนแจ้งความหรือให้อภัยเขาไหมครับพี่ ก็ถ้า
ถ้าทางคดีมันทำได้ก็อาจจะให้อภัยได้ค่ะ ถ้า
ทางถ้าน้องมาชดใช้ค่าเสียหายอะไรอย่างนี้
ส่วนผู้ชายในคลิปเนี่ยเราเจอแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็ไปฉกทุเรียนเข้าไปเลยเนี่ยนะฮะ
เราไปเจอมาแล้วก็ถามเขาว่าเออตกลงทำไปทำไม
เขาบอกว่าทำไปเพราะผมเมาพี่ค่ะผมเมานะ
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุในคลิปเนี่ยผมไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
แถวตลาดดินแดงทีนี้พอเช้าก็จะขี่รถกลับบ้าน
แล้วหิว พอขี่รถมาเหลือไปเห็นรถทุเรียนจอดอยู่
เต็มกระบะเลยด้วยความคึกขนองด้วย
ก็เลยขี่ไปแล้วก็หยิบทุเรียนออกมา
พอส่างเมาเนี่ยนะผมกลับไปถึงบ้านนะ

งงเลยผมงงเลยพอสั่งมาผมงงตกใจมาก

ยิ่งมาเห็นคลิปตัวเองยิ่งตกใจว่าเฮ้ย
เราทำแบบนี้ไปได้ยังไงเออทำไมเราถึงไปทำแบบนี้
เนี่ยฮะ ผู้ชายคนนี้บอกว่าพร้อมจะไปขอโทษเจ้าของทุเรียนนะครับ
แล้วยินดีจะจ่ายเงินค่าทุเรียนทั้งสองลูกที่เอามา
ขอยืนยันว่าที่ทำลงไปไม่มีเจตนาจะขโมยเลย
แล้วก็เพิ่งทำแบบนี้เป็นครั้งแรกด้วย
อันนี้ผมยอมรับว่าผมขโมยจริง

ผมอยู่ทำอะไรก็แล้วแต่อยู่เกี่ยวกับจิตอาสาหมด

แต่ผมขอชดใช้ให้
คนแถวนี้เขารู้ดีว่าผมเป็นจิตอาสานี่
เขาบอกแต่ผมทำเพราะเมา
แต่เจ้าของทุเรียนเขาบอกเขาถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้เขาบอกโอ้โหคนนี้มาหลายรอบแล้ว

สอนอดินแดงนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะให้ผู้เสียหายกับคนที่ก่อเหตุเนี่ย

ถ้าสามารถเจรจากลายเกลี่ยกันได้เนี่ย
ก็อาจจะได้ตกลงกันเรื่องค่าเสียหงเสียหาย